ไปดูที่แยกวัดใจแยกหนึ่งครับ

ชนกันแล้วก็ทำให้มีคนบาดเจ็บสาหัสทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ
คุณผู้ชมดูนะมาแล้วมาแล้ว
โอ้นี่ฮะลอยไปเลยฮะ
มันเป็นไฟแดงกระพริบไงนะฮะ
ไฟแดงกระพริบคือระวัง คือรถเก่งก็ไม่ได้ชะลอเลยอะ

เป็นรถเก่งพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่บริเวณสี่แยกเจ็ดริ้วตำบลเจ็ดริ้วอำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครครับ
ก็มีเยาวชนชายอายุสิบห้าปีทั้งสองคนถูกชนบาดเจ็บ
แขนขาหักศีรษะแตกคิ้วแตกคนซ้อนก็มีศีรษะแตกเลือดไหลนองเต็มพื้น
ก็กู้ภัยมาช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านแพ้ว
คนขับรถเก๋งนายทวีปเขาบาดเจ็บเล็กน้อย
เขาก็บอกว่าขับรถมาจากทางวัดครองตันจะกลับบ้าน
ตำบลตลาดจินดาอำเภอสัมพรานที่นครปฐม
โดยมีลูกชายสามขวบนั่งมาข้าง
พอถึงจุดตรงนี้เป็นสี่แยกวัดใจมันเป็นไฟกระพริบ
เขามองเห็นสัญญาณไฟจราจรเป็นไฟกระพริบ
ตัวเองชะลอแล้วมองแล้วไม่มีรถ

แต่จังหวะนั้นรถจักรยานยนต์ออกมาพอดี
เขาก็เลยเบรกไม่ทันตัดหน้ากระทันหัน
เขาว่าอย่างนั้นตัวเองพยายามเบรกแล้ว

แต่ก็ร้องไห้ไม่หยุดด้วยความตกใจ

จะไปงานเลี้ยงเกษียณอายุราชการของครูที่โรงเรียน

ก็ชะลอแล้วแล้วก็ขี่ตรงไป
สุดท้ายถูกเก๋งก็ขี่มาชนอย่างจัง

แล้วก็เชิญตัวทั้งสองฝ่ายไปสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีว่าใครเป็นฝ่ายผิดต่อไปนะครับ